กะแถลกมาจะทั้งคุณหรอค่ะเจ้านาย

ลุงอยู่นี่เพิ่นก็ไปเอาลงรถออกมาก็

นอนจากงานรถหันรถพยาบาลกูสั่งกู
เอาตีมาเอาช่วยพ่อมึงกับแม่ผู้ชายนั่นน่ะ
No.

บาด
พูดละคาสากมาอีพ่ออีแม่สาก

หลวงพ่ออย่างโตที่เขาไปนิมนต์ไปชัย
ใช่น่ะน้อยอีชมพู่น่ะ
หน้าตาดี เออ เอาผ้าเหลืองเนี่ยเนี่ย บกหักเองก็หัก
โอ้ย แล้วเบิ่ง

เอาแล้ว มันลงกับพี่ไอ้ แล้ว ก็อาจารย์เคารพ
บ
เอาละมาพ่อมูนอีดดว่า

เอาละมาพ่อมูนอีดดว่า
ไม่ดีนะไม่ชนเด็กๆนะหลานแก

กำแพงพี่ไปนี่ก็โอ้ ทะลุเข้าบ้านเลยแหละ
มาอย่างเร็วเลยนะ มาอย่างเร็วแล้วนึกว่าชนหมา
มันไม่ใช่นึกว่าจะขี่รถน็อกเบาหวาน
นึกอย่างนั้น นึกว่าป่วย นึกว่าป่วย
ก็บอกพากันมาดูวิ่งพากันมาดูไปเปิดประตูดู

สภาพเป็นไงบ้าง หมดสภาพอย่างในคลิปจ้ะ
เห็นว่ามีอกหักอะไรครับ โอ้อัน
ฉันนี่ละค่ะเว้าหยอกไปอกหักมาตั้งแต่อาจารย์เลยวางสิ
เราบ่ฮู้สติสตังค์อิหยังแล้ว
คือหนีไปเลยเดี๋ยว

ของหนีไปด้วย คนเขาของหนีไปด้วยคนพวกไอ้เตากุ้งเตาแก๊สของวัด